ลงทุนลงแรงค่ะแต่งหน้าเพื่อลูกชายนะคะ
แก้บนค่ะล่าสุดนะคะ
พี่เปิ้ลยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ

จากการลงแข่งขันเจสสกีค่ะ
ระดับโลกมาครองได้สำเร็จ

ก็คิดว่าจะจบในเรื่องของการแต่งหน้า
แก้บนแล้วนะคะแต่เปล่าเลยค่ะ

นี่นะคะคือจุดเริ่มต้นนั่นเองค่ะ

โอ้นี่จริงจังเลยนะ ใช่ฝีไม้ลาย
มือของเขานะคะไม่ธรรมดาจริงนะคะ

ภูมิใจกับความสำเร็จครั้งนี้ของลูกชาย

แต่งตัวชุดไทยไปรำในครั้งนี้
ตัวเองก็ทำด้วยความเต็มใจ

แค่หนึ่งในห้านี่แต่ละคนก็รุ่นพี่ออก้าทั้งนั้นเลย แล้วก็ลุ้นภาวนาว่าสาธุขอแค่ได้ที่ห้าก็บุญแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยตอนนั้นไม่รู้จะคิดอะไร
ก็ก็เลยบนว่า ถ้าถ้าติดแค่หนึ่งในห้าได้

ออก้าเนี่ยได้

เราไม่ได้แต่งแบบนี้มานานไง
สมัยก่อนแต่งประจำอะตอนอยู่สารแน ค่ะ

มันก็มันก็แปลกกับตัวเองเหมือนกันแต่
แต่วิญญาณวิญญาณนักแสดงก็เข้าสิง

ภูมิใจที่ได้ ทำให้กับลูก จริงเราก็ไม่ค่อย
เห็นนะพี่เปิ้ลจะทำอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมดิฉันเองก็เคยไปเคยไปแก้
ที่นี่แต่ไม่เคยรำด้วยตัวเองอันนี้ถือว่าทุ่มเทแล้วก็ลงทุนมาก ใช่ค่ะเป็นทุกอย่างเพื่อลูกเพื่อครอบครัวแล้วจริงๆนะคะ
แล้วก็ต้องแข็งแรงมากด้วยนะเพราะว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักของบ้านนี้นะคุณผู้ชมนะ